การเช็คสภาพรถสำคัญจริงนะไม่ว่ารถเล็กรถใหญ่รถมอเตอร์ไซค์รถเก่งนะฮะมอเตอร์ไซคันนี้นะครับคุณผู้ชมฮะสายเบรกขาดแล้วขาดตรงไหนรู้ไหมทางลงภูทับเบิกครับ ว้าย
ดูอีกทีก่อน คนที่ยืนนี่คือคนซ้อนนะคนขี่หัวทิ่มลงไปข้างล่างพี่ต้น ข้างล่างเป็นเหวใช่ไหมน่ะ
เคราะห์ดีมากที่เป็นเหวที่ไม่ใช่ลาดชันหรือลึกลงไปมากนัก แต่แรงที่ลงมาคุณเอ้ยนั่นแหละครับ โอ้โห
ศจิกายนที่ผ่านมาที่ภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
จากการสอบถามคุณเอคุณเอเป็นเจ้าของคลิปกล้องหน้ารถเนี่ย
เห็นเหตุการณ์เลยแหละบอกว่า ผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคนนะครับ
เป็นคนเพชรบูรณ์มาทำงานก่อสร้างที่ภูทับเบิก
ซึ่งเป็นขาลงของภูทับเบิกนะฮะนี่นี่นี่เนี่ยฮะเนี่ยเขาเขา มาให้ดูแบบ นี้เลย นั่นมัน ซิตี้
ว่าถนนเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับ คือเป็นโค้งอันตรายแหละ
มอเตอร์ไซค์เนี่ยเกิดสายเบรกขาดฮะสายเบรกมันขาดพุ่งชน
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปโอ้โหคนขี่เนี่ยลอยตกลงไปในเหว
ได้รับบาดเจ็บสาหัสครับแล้วคนซ้อนเนี่ยยังพอลุกขึ้นมาได้
เดี๋ยวต้องดูว่าเจ็บหนักด้วยหรือเปล่า
พลเมืองดีเจ้าของกล้องหน้ารถก็ลงไปช่วยเหลือนะครับ
โทรประสานให้รถพยาบาลมารับตัวคนเจ็บทั้งสองคน
ไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

คือถ้าท่านใช้รถอย่างคือเรียกอะไรสมบุกสมบัน
ทางขึ้นชันทางลงชันหรือทางที่มันขลุขระอะไรแบบนี้
ต้องดูเรื่องช่วงล่างต้องดูเรื่องเบรกเรื่องอะไรให้ดี

ช่วงนี้เปิดประเทศไปเที่ยวกันบ่อยด้วยตรวจสอบสภาพรถให้ดี ครับ